คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์นะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยโอ้โหเมาอย่างหนักนะครับ
แล้วก่อเหตุคือฆ่าหมาสามตัวที่แม่เลี้ยงเลี้ยงเอาไว้
หลังจากนั้นก่อเหตุเอาปืนยิงแม่เลี้ยงนะฮะแล้วเอามีดฟันซ้ำครับ
จนเสียชีวิตในเวลาต่อมาคุณผู้ชมครับที่จังหวัดน่านนะครับ
ไปตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่เกิดเหตุ
ไปเจอรอยเลือดครับหน้าห้องน้ำและผนังห้องครัวคนเจ็บ
ชื่อว่าคุณมณ์เทียนบุญทรงอายุหกสิบห้าปีครับ
อาการสาหัสเลยนะฮะตอนที่ไปเจอแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับนอกจากนี้ไปเจอซากสุนัขสามตัวนะครับ
อยู่ท้ายรถกระบะจอดอยู่หน้าบ้าน ทีนี้ผู้ก่อเหตุครับถูกคุมตัวได้ทันทีเลยฮะ
เพราะว่าเมาหนักนะครับหนีไม่ไหวชื่อนายณัฐวุฒิบุญทรง อายุสามสิบปีครับ
ให้การไม่รู้เรื่องเมามากฮะ
ตำรวจเนี่ยคุมตัวแล้วก็ยึดอาวุธปืนและมีดที่ใช้ก่อเหตุไปด้วย
จากการสอบสวนครับนายนัทวุฒินั้นเป็นลูกติดสามีของนางมนเทียนนะครับ
มนเทียนคือเป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนะฮะช่วงเช้าวานนี้ครับ
นายณัฐวุฒินั้นทะเลาะกับภรรยาจนภรรยาถึงขั้นหอบลูกสองคนหนีกลับบ้านไปนะครับ
บ้านพ่อตาก็อยู่อีกหมู่บ้านนะครับจากนั้นครับนายณัฐวุฒิไปทะเลาะกับแม่เลี้ยง
กล่าวหาว่าแม่เลี้ยงนี่แหละไม่ถูกกับเมียตัวเองเนี่ยเมาเริ่มโทษคนอื่นแล้วนะฮะ
คนเป็นพ่อครับเห็นลูกชายด่าแม่เลี้ยงด่าเมียเนี่ยก็เข้าข้างเมียอีกก็พากันรุมด่าครับ
ทีนี้นายณัฐวุฒิไม่พอใจไปกินเหล้าย้อมใจสุดท้ายฟิวขาดไม่มีที่ลงฆ่าสุนัขก่อน
ตัวแม่เลี้ยงคือไปเก็บมาเลี้ยงเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ใช้ปืนยิงใส่แม่เลี้ยงแล้วก็เอามีดทำครัวฟันซ้ำครับ
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาพ่อมาเห็นก็รีบเข้าแย่งปืนด้วยนะฮะ
แล้วก็เรียกชาวบ้านมาช่วยกันจับกลุ่มนะครับ
ขออภัยสำหรับภาพสุนัขด้วยนะสำหรับคนที่เห็นแล้วสะเทือนใจนะครับ